ไปดูดอกไม้นะคะที่จังหวัดพังงานะคะ
ชื่อว่าดอกพลับพลึงทาน
เขาบอกว่าขึ้นชื่อได้ว่าเป็นราชินีแห่งสายน้ำ
ตอนนี้กำลังบานสวยงามเลยนะคะในคลองตาเลื่อนอำเภอคุระบุรีค่ะ
ดอกพระเพลิงทานเหล่านี้กำลังเบ่งบาน
ชูช่อสีขาวบริเวณคลองตาเลื่อนในอำเภอคุระบุรี
รอให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางไปชมดอกชนิดนี้
บานสะพรั่งเป็นประจำทุกปีเลยค่ะ
เมื่อเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือช่วงเดือนนี้แหละ
ตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ

แล้วก็ไม่เคยพบเห็นที่ไหนในโลก
มีที่ประเทศไทยที่เดียวนะคะ

พบได้ในแถบจังหวัดพังงาและก็จังหวัดระนอง
ในช่วงฤดูฝนที่มีน้ำหลากจะมีการผสมเกษรนะคะ
โดยในแต่ละผลนั้นจะมีเมล็ดข้างใน สามถึงสี่ เมล็ดด้วยกัน
สำหรับดอกพลับพลึงทานนะคะเป็นดอกไม้ประจำท้องถิ่น

แล้วก็อยากจะอนุรักษ์ดอกพลับพลึงทานไว้ให้เป็นดอกไม้คู่บ้านคู่เมืองของพังงา
และที่สำคัญที่บอกไปแล้วเจอที่พังงาแล้วก็ระนองเท่านั้น
ก็เลยอยากให้เป็นดอกไม้ที่มีความสำคัญอีกชนิดหนึ่งของโลกค่ะ